คุณสืบสกุลบอกก็คือรถของตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์
ตามจับรถมอเตอร์ไซคันข้างหน้า
แต่ปรากฏว่าตรงแยกไฟแดงเนี่ย
มันก็มีการฝ่าไฟแดงกันเกิดขึ้น
แล้วรถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจก็เลยไปชนกับรถกระบะคุณผู้ชม
สุดท้ายเนี่ยนะคะก็เลยทำให้ตำรวจ
ที่ขี่จักรยานยนต์ตามมาทีหลัง
เสียชีวิตหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย

เป็นตอนที่ผู้ชายต้องสงสัยขี่รถจักรยานยนต

รถมอเตอร์ไซคันต้องสงสัยขี่ฝ่าไฟแดงไป
แล้วกระบะดำเนี่ยค่ะมาพอดีเลยนะคะ
รถจักรยานยนต์ของตำรวจเนี่ยก็เลยชนกระบะอย่างแรง
เหตุการณ์ในคลิปนี้ทำให้ดาบตำรวจอเนก
นันทิวัฒน์ผู้บังคับหมู่สนคณะยาว
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ

ส่วนสิบตำรวจโทอดีศรอันทราศรีเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะศีรษะกระแทก
ได้รับความกระทบกระเทือนทางสมองหมดสติ
แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะเสียชีวิตค่ะ
ซึ่งช่วงหัวค่ำเมื่อคืนนี้นะคะ
นางภัยจิตรวมถึงนายลำดวนอันทราศรี
แม่และพ่อของสิบตำรวจโทอดีศรผู้เสียชีวิตเนี่ย
เดินทางมาถึงที่โรงพักคณะยาว

เล่าให้ฟังบอกว่ามีลูกสองคน
ตำรวจที่ตายเป็นลูกคนโต
คนเล็กเนี่ยเป็นลูกสาวเรียนพยาบาลปีหนึ่ง
โดยสิบตำรวจโทอดีศรลูกชาย
ไม่เคยเล่าเรื่องหน้าที่การงานให้ฟังเลย

แล้วตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่บอกว่าไม่เคยเลยนะ

แล้วลูกชายเนี่ยเพิ่งจะไปมีครอบครัว
มีลูกสาวห้าเดือนเองนะคะตอนนี้อยู่ที่จังหวัดบุรีรำ
ก่อนที่จะเกิดเหตุช่วงหัวค่ำก็
แม่บอกนะบอกว่ามีรางร้ายบางอย่าง
เพราะว่าตอนนั้นนอนดูทีวีอยู่ที่บ้าน
ซึ่งพระบรมชายาลักษณ์ในหลวง รัชกาลที่ครับ
ที่แขวนอยู่ที่ฝาผนังจู่ก็ตกลงมา
หลังจากนั้นกลางดึกค่ะก็ได้รับโทรศัพท์
ว่าลูกชายเนี่ยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะ

อาชีพตำรวจ เป็นอาชีพที่เสี่ยงอันตรายแม่จะคุยกับเขาทุกวันบอกว่าให้ระวังให้ดูแลตัวเองดีๆ เพื่อที่ทำจะได้ดูแลแม่พ่อตอนแก่เฒ่า ตั้งแต่ลูกเข้ารับราชการตำรวจ ทุกวัน เกิดแม่
นอนไม่เคยหลับ กลัวสิ่งที่แม่กลัว กลัวได้ยินเสียงเขาโทรมาแจ้งข่าวร้าย
บอกว่าลูกตัวเองได้รับอันตราย

สิ่งที่แม่กลัวที่สุด มันก็มาถึงวันนี้

เพราะว่าตำรวจสองนายทำหน้าที่
ก็เป็นชุดตำรวจจู่โจม
ปฏิบัติหน้าที่บริเวณสี่แยกบ้านภูนถนนเรียบคลอง๒
แล้วก็พบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยขี่ผ่านมา

แต่ว่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าวขี่หลบหนี
เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงจำเป็นต้องขี่รถจักรยานยนต์ตำรวจเนี่ย
ติดตามจับกลุ่มจนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตไปหนึ่งนายนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งผู้กำกับสนคณะยาวผู้บังคับบัญชา
บอกว่ากรณีแบบนี้ถือว่าเป็นการเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็เดี๋ยววันที่เจ็ดมิถุนายนคือวันนี้ญาติผู้เสียชีวิต
ก็จะนำศพมาตั้งที่สาราสี่วัดคูบอนตอนสี่โมงเย็นนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นจะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพหนึ่งคืน
ญาติก็จะนำไปบำเพ็ญกุศลต่อที่จังหวัดกาลสิน
ทีนี้ดาบตำรวจอเนกตอนนี้อีกคนนึงเนี่ยนะคะอาการปลอดภัยแล้ว
ส่งตัวจากโรงพยาบาลนพรัชราชธานี
ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจ
ส่วนเรื่องของมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยที่ขี่หลบหนีไปก่อนหน้า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวนะคะฝ่ายสืบสวนเนี่ย
ลงพื้นที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพราะว่าจะติดตามตัวคนที่ขับหนีไป